คุณผู้ชมหลายท่านอาจจะได้เห็นเรื่องนี้ในโลกโซเชียลไปแล้วนะคะ
เดี๋ยวลองดูกันหน่อยค่ะเพราะว่าหลายคนเห็นโพสต์นี้ที่โพสต์ในทวิตเตอร์แล้วงง
ว่าเอ๊ะให้บริการอะไรกันแน่
โพสต์นี้นะคะเขาบอกว่าบริการตกหมึกดูนมชมหอยหมึกช็อตซาชิมิ
แต่ภาพเป็นผู้หญิงสองคนเปลือยกายล่อนจ้อนไม่ใส่เสื้อผ้า
ถ่ายรูปแนบชิดกับคนตกปลาบนเรือที่เป็นผู้ชาย
แล้วมีข้อมูลบอกว่าราคาคนละ สามพัน บาท สี่ชั่วโมงเต็ม
จำกัดรอบละ สองถึงสาม คนเท่านั้น เจอกัน สิบเก้านาฬิกาหาดบางเสร่จังหวัดชลบุรี
คนเห็นแล้วตกใจเหมือนกันนะคะโดยเฉพาะชาวบ้านในพื้นที่
ตำบลบางเสร่อำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรีเขาไม่สบายใจ
เขาบอกว่าโพสต์นี้มันเสื่อมเสียต่อการท่องเที่ยวนะ
มันเสื่อมเสียต่อภาพลักษณ์ของบางเสร่นะ
ก็เลยรวบรวมหลักฐานไปแจ้งความกับตำรวจ
เพื่อให้ตามตัวผู้หญิงเปลือยกายสองคนนี้รวมถึงเจ้าของเรือมาดำเนินคดีนะคะ
แล้วก็อยากให้หยุดพฤติกรรมแบบนี้เพราะไม่เหมาะสมด้วยประการทั้งปวง
เรามีความคืบหน้าให้เมื่อช่วงสายสองสาวเปลือยกายตามภาพไปแสดงตัวกับตำรวจแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ที่สพสัตหีบนะคะ ยอมรับว่าเป็นผู้หญิงในรูปจริงๆแต่เขาบอกแบบนี้ค่ะ
เขาบอกเป็นรูปที่ถ่ายกันเอง ผู้ชายบนเรือคือแฟนนุ่มของเธอทั้งคู่
เรือตกปลาเขาไม่รู้เรื่องเขาไม่เกี่ยวแค่เช่าเรือออกไปตกหมึก
ส่วนที่มีการโพสต์ข้อความให้บริการตกหมึกดูนมชมหอยราคา สามพัน ต่อคนอะไรแบบเนี้ย
เขาใช้คำว่าสร้างคอนเทนต์ เธอบอกกับตำรวจว่าสร้างคอนเทนต์ค่ะพี่อุ๋ย
คอนเทนต์ในกลุ่มปิดเพื่อให้คนสนใจยืนยันว่าไม่ได้เป็นการขายบริการบนเรือ
หนูลงส่วนตัวของหนูเนาะแล้วก็มีคนแคปออกไปแล้วก็ไปโพสต์เอาแบบนั้นใช่ค่ะ
มันก็คือการหัวอาจารย์ว่ามีรองเรียกผู้ติดตามเข้ามาติดตามเราในวีเกอร์แค่นั้น
ยืนยันว่าไม่ได้มีเพศสัมพันธ์ไม่ได้มีการขายบริการทางเพศเป็นเพียงการสร้างคอนเทนต์เท่านั้น

และผู้หญิงสองคนนี้ขอโทษสังคมขอโทษชาวชุมชนตำบลบางเสระและอำเภอสัตหิที่ทำไป
เข้าใจปะ

คอนเทนต์ที่เรา

เป็นเพียงการสร้างคอนเทนต์เท่านั้นทีนี้
ค่ะตำรวจบอกว่าแบบนี้

และผู้ก่อเหตุยอมรับ

แต่คุณผู้ชมคะตำรวจก็ไม่ได้จบแค่ผู้หญิงสองคนนี้
ตำรวจเขาขยายผลต่อไหน

ถามคนขับเรือว่าเรื่องที่ผู้หญิงสองคนนี้

ตรวจสอบเรือลำดังกล่าวนะคะนาย
ประกอบอุทัยชลานนท์เป็นเจ้าของเรือ

เลยเจ้าของเรือบอกว่าลูกค้ากลุ่มนี้

กลายเป็นข่าวโด่งดังแบบนี้

นี่คือเจ้าของเรือ

ขับเรือตำรวจน้ำก็จะเรียกมา

นี่เขาบอกว่าเขามากับแฟน

แต่เจ้าของเรือยืนยันว่าคือทางเรือห้ามแล้วบอกแล้วเตือนแล้ว